เมื่อสักครู่มีคุณผู้ชมไลน์มาบอกว่าอยู่อินโดนีเซีย แต่ว่าทีวีไทยรัฐจอดับ
อืม ไม่เป็นไรนะคะ ดูจากในแอปพลิเคชันก่อนก็ได้ ถ้ายังไม่มีรีบโหลดเลยนะคะ
มายไทยรัฐดูสดได้ตอนนี้ ถ้าเรื่องของปัญหาจอดับยังแก้ไม่ได้ เข้าไปดูในแอปพลิเคชันกันก่อนนะ
นะคะ ก็ติดตามกันได้อย่างต่อเนื่องนะคะ คุณผู้ชมมาดูบรรยากาศการรายงานสดกันต่อเลยค่ะ
พาคุณผู้ชมไปที่เชียงใหม่ เทศกาลสงกรานต์วัดช้างค้ำจังหวัดเชียงใหม่คึกคักนะคะ
ชาวบ้านก็ร่วมกันแข่งขันทำลาบอย่างที่บอกเขาแข่งกันทางวัดเนี่ย
ร่วมกับชุมชนคุณธรรมพลังบวรจัดขึ้นบรรยากาศสนุกสนานมาก
จากนี้เขาก็ช่วยกันทำขนมด้วยนะคะก็เตรียมนำไปทำบุญในวันพรุ่งนี้
ติดตามจากคุณวัชรีดวงใสผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากเชียงใหม่ค่ะ
บรรยากาศที่วัดช้างค้ำเวียงกุมกามจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เริ่มคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
มีชาวบ้านมาร่วมกันทำกิจกรรมแข่งลาบค่ะที่ทางวัดได้จัดขึ้น
บรรยากาศตอนนี้สนุกสนานทีเดียวค่ะ
วัดช้างค้ำได้ร่วมกับชุมชนพลังวัดช้างค้ำได้ร่วมกับชุมชนคุณธรรมพลังบวรค่ะ
จัดกิจกรรมวันสงกรานในวัด มีทั้งชาวบ้านทั้งในและนอกเวียงกุมกามมาร่วมกิจกรรมค่ะ
และนี่นะคะก็คือภาพที่ชาวบ้านได้มาร่วมกันแข่งขันทำลาบตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
ได้แบ่งทีมทั้งหมด เก้า ทีม ทีมละ สิบ คนค่ะ แต่ละทีมก็ต่างงัดความเทคนิคความอร่อยออกมาสู้กันอย่างสุดฝีมือเลยค่ะ
ส่วนการตัดสินแพ้ชนะนะคะ คณะกรรมการจะแจกดอกไม้ใบเตย ให้ชาวบ้านในงานร่วมชิม
ถูกใจทีมไหนก็มอบดอกไม้ให้ทีมนั้น โดยทางวัดได้จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ห้าแล้วค่ะ
สงของการจัดงานแข่งขันลาบในโดยการที่เราใช้วัดเป็นเป็นแกนกลาง โดยใช้หลักที่บอกว่าเป็นพลังบวรบ้านวัดโรงเรียน
เราเอาวัดเป็นจุดศูนย์กลางในการที่รวมชาวบ้านให้เป็นสมัครสมานสามัคคี
เรามาแข่งขันกันไม่ใช่ว่าเอาชนะค้าค้านกันแต่เราว่าจะมีความความศรัทธาแบบพี่แบบน้องแบบชาวบ้าน
ขณะเดียวกันวันนี้นะคะชาวบ้านแต่ละบ้านก็ช่วยกันทำอาหารแล้วก็ขนมโดยเฉพาะขนมเทียนค่ะ
ซึ่งเป็นขนมดั้งเดิมของคนเหนือมีส่วนผสมของแป้งข้าวเหนียวและมะพร้าวคั่วค่ะ
ห่อด้วยใบตองแล้วก็นำไปนึ่งอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะเพื่อนำไปถวายพระในเช้าวันพรุ่งนี้
หน้าตาน่ากินทีเดียวนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นวันที่เริ่มต้นปีใหม่หรือว่าวันพญาวันค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะก็มีความสำคัญก็คือเป็นกุศโลบายให้คนในครอบครัวได้ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ เจ้า
การทำขนมจอกหรือว่าการการที่อ่าฮือ มาทำขนมกันตึงวันนี่นะเจ้าก็มีกุศโลบายอยู่อย่างหนึ่งของคนโบราณเนาะเจ้า
ก็คือต้องการให้ทุกคนในครอบครัวมาช่วยกันทำ มาช่วยกันอย่างจะว่าจะทำกับข้าวทำขนมเนี่ยนะเจ้าเฮาก็จะวันนี้เป็นวันครอบครัวเนาะก็จะได้มาช่วยกันทำก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวอย่างหนึ่งเนาะเจ้า
นอกจากนี้นะคะยังมีตุงไส้หมูค่ะ ตุงที่คนเหนือเชื่อว่าจะทำให้มีโชคลาภเพื่อใช้ในการปักเจดีย์ทรายในการนำไปทำบุญที่วัดด้วยค่ะ
ส่วนที่ควงวัฒนธรรมประตูเชียงใหม่กรมศาสนาร่วมกับวัดศรีสุพรรณชุมชนหัตถกรรมเครื่องเงินชุมชนคุณธรรมพลังบวรค่ะจัดพิธีสืบชะตาแบบล้านนาตามความเชื่อว่าจะช่วยต่ออายุให้ยืนยาวมีความสุขความเจริญตลอดจนเป็นการปัดเป่าภัยอันตรายต่างๆด้วยค่ะ
สำหรับวันที่ สิบสี่ เมษายนค่ะ คนเหนือเรียกว่าวันเนาหรือวันเน่าค่ะ ตามความเชื่อก็คือห้ามทำสิ่งที่เป็นอัปมงคล ด่าทอ ทะเลาะวิวาท และพูดจาหยาบคาย เพราะไม่เช่นนั้นนะคะ จะพบเจอแต่สิ่งที่ไม่ดีตลอดทั้งปีค่ะ
และที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ขณะนี้นะคะก็คือการแสดงรำวงย้อนยุคของชุมชนเวียงกุมกามแล้วก็ชุมชนใกล้เคียงค่ะที่มาร่วมโชว์ให้คนในงานได้ร่วมชมค่ะส่วนการแต่งกายก็จะเป็นผ้าสิ้นซึ่งเป็นผ้าพื้นเมืองของคนที่นี่ค่ะซึ่งบรรยากาศที่วัดขณะนี้นะคะก็คึกคักทีเดียวค่ะ
ส่วนช่วงบ่ายนะคะก็จะมีการขนทรายเข้าวัดค่ะ ซึ่งเป็นการทดแทนทรายที่เราได้เหยียบย่ำออกจากวัดในช่วงที่มาทำบุญค่ะ และนี่ก็คือกิจกรรมที่วัดช้างค้ำวันนี้ค่ะวัชรีดวงใสข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากวัดช้างค้ำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ